สุดยอด
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ไม่ชินเว้ย ให้เยอะ
มันไม่ชิน มา ตรงเนี้ยแหละตรงนี้เก้าอี้เขาบอกว่าเก้าอี้แรง มาสบตรงนี้ไหม
ครับผม ใช่ไหม อืม เสื้อพี่หนุ่มน่ารักอะ ฮะ ของนี่ไง กะโหลกแดง อืม อ๋อ
ของอะไรพี่หนุ่ม กระโหลกแดงกระโหลกแดง นะ นี่ อ๋อลูกเพจเหรอ
เพจกระโหลกแดงเขาส่งมาให้ผมก็ใส่ผมชอบใส่เสื้ออย่างบางทีเจี๊ยบก็ส่งมาให้
กระโหลก แดงอะไรเงี้ย นี่รอของ รอของจ่าย รอของจ่ายพิชิตอยู่ อืม พี่ป๋องพี่ป๋องใส่ของพี่ป๋องไหม
ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่ไม่รู้จะเก็บเงินไว้ซื้อเกมเล่นไปถึงเมื่อไหร่
ไม่ใส่ คัน ทำไมฮะ ไม่ชอบเหรอ? ไอ้บ้า
ไม่อยากใส่ ฮะ เป็นรูปนี่เลยนะฮาโลวีนเลยนะ ฮาโลวีน
ไม่เอา ไม่เอาเหรอโอเคโอเค
ทำไมไม่ใส่ของป๋องอะ เขาคัน

เนี่ยจะติดต่อให้มาอยู่แล้วอะไรก็ไม่รู้

กรณีของคุณพ่อ

นี่ จากกรณีที่มีชาวบ้านเนี่ยนะฮะไปแอบถ่ายคลิปเด็กนักเรียนชั้นปวชปีที่หนึ่งครับ
โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านจังหวัดนทบุรีไปถูกรุ่นพี่นะฮะ
ทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บเหตุเนี่ยเกิดขึ้นที่วัดเชิงท่าหน้าโบสถ์
กับทางด้านพันธุรกิจตรีพิเศษศักดิ์ขำทอง
ท่านเป็นพนักงานสอบสวนนะอยู่ที่สพรัฐนาธิเบศ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะ

คนนี้เป็นคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวบีนะครับ

คนนี้เป็นคนถ่ายคลิปตอนทำร้ายร่างกาย

โดยมีนายถาวรครับอายุสามสิบสี่ปี พ่อของนางสาวชมเนี่ยเดินทางไปด้วยนะฮะ ครับ ฮะ
นางสาวบีผู้เสียหายเปิดเผยครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตนเองกับเพื่อนนะครับ
ไปเจอนางสาวชมกับพวกโดยนางสาวชมนั้นหาว่าตนเองเนี่ยไปต่อว่าเพื่อนรุ่นน้องของเขาให้เสียหาย
แต่อีกฝ่ายนึงไม่เชื่อนะฮะแล้วก็ตรงเข้ามาจิกเข้าที่ผมแล้วก็ตบตี
ล้มลุกคุกคลานนะฮะ ทั้งทั้งที่ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวหนูเลยขอร้องเถอะหนูไหว้นะหยุดเถอะ ฮะ
แต่สุดท้ายแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายของชมเนี่ยก็ยังพยายามด่าแล้วก็ตบตีเธออยู่
ทางด้านนางสาวชมผู้ก่อเหตุกล่าวว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกี่ยวกับตน
ฮะ ตนจึงให้ในฝ้ายไปหลอกพาคนเจ็บ นะฮะคือบีเนี่ย มาที่เกิดเหตุ แล้วก็ลงมือทำร้าย อืม อืม ครับ
ตนเองยอมรับผิดที่ทำร้าย น้องบีไป เนี่ยนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับในระหว่างนั้นเอง อือฮึ
พ่อของนางสาวชมครับคุณผู้ชมครับ นั่งลงกับพื้น แล้วก็ยกมือไหว้แม่นางสาวบี
เพื่อขอโทษ นะฮะก่อนที่จะก่อนที่นางสาวชมเนี่ยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย จะนั่งลงด้วย
แล้วก็กราบขอโทษด้วยนะครับโดยแม่ของนางสาวบีบอกว่าในส่วนของคดีก็ว่าไปตามกฎหมาย
แต่ไม่ควรจะมาทำลูกสาวของตนแบบนี้นี่ละเห็นไหมฮะ ตัว พ่อเนี่ยก็นั่งด้วย ด้วยความเป็นพ่อ ดูสิ นี่ฮะก้มกราบ อ่าฮะ อืม แม่ไป อืม
คือลูกไปทำคนอื่นพอพ่อมาเนี่ยพ่อก็คุกเข่าแล้วก็ก้มกราบนะฮะแทนลูก
บอกขอโทษด้วยที่ลูกไปทำแบบนี้เบื้องต้นนะฮะทางตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เนื่องจากเป็นเยาวชนนะครับจึงจะต้องแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอเรื่องของเยาวชนเนี่ยแน่นอนก็มีเรื่องของกฎหมายมามาคุ้มครองตรงนั้นอยู่แล้ว
แต่ในส่วนของพ่อที่กราบไม่ได้กราบเพื่อที่จะแบบให้ลูกไม่ได้โดนลงโทษนะ
ก็ให้ดำเนินคดีปกติ กราบเพื่อขอโทษใช่ครับว่าไปทำลูกเขา
อืมเออเดี๋ยวหลายคน เออเดี๋ยวหลายคนจะเห็นว่าเอ๊ะอ่านไปนี่กลายเป็น สำนึกผิดสำนึกผิด
พ่อไปกราบขอโทษ ไม่ใช่คือไปกราบขอโทษ ไปกราบแทนหรือเปล่า
ในฐานะที่ตัวเองเป็นพ่อเป็นผู้ปกครองของเด็ก ถูกต้องแล้วลูกก็ไปก่อเหตุแบบนี้ก็เลยขอโทษ
ครับผม อืม นั่นแหละ ใช่ดิพ่อเพิ่งไปกราบแบบนี้
แล้วเดี๋ยวนี้นี่เหตุการณ์แบบนี้เยอะมากเลยฮะโดยเฉพาะต่างจังหวัดนี่มหนึ่งตบมสอง
เด็กเด็กอะ เด็กเด็กอะแล้วก็อัดคลิปกันนะฮะ แล้วที่สำคัญผู้ชายที่ไปหลอกตัวน้องคนนี้มาเนี่ย
รู้สึกว่าตามข่าวจะบอกว่าเป็นแฟนเก่า ของคนที่ถูกตบ อ๋ อ ของ

ใช่ก็โดนไงคือก็ต้องนะสักนิด

เพราะว่าเป็นคนที่
ไม่แต่สุดท้ายแล้วหนูเห็นสุดท้ายก็ผู้ชายก็ไม่เห็นโดนอะไรเลย
แต่ผู้หญิงก็นี่ไงก็ผู้ชายไม่เกี่ยวข้องไง

ถ้าเอาจริงเขาบอกรู้สึกผู้ชายจะไลน์ไปหาใช่ไหม
แล้วก็ชวนออกมานัดออกมา

เตอชมกับพวกเนี่ยเข้าไปจิกหัวแล้วก็
ผู้ชายนี่แหละเด็กผู้ชายคือแฟนเก่า

ต้องโดนต้องโดนเพราะว่าร่วมกัน

แต่สุดท้ายผู้ชายก็สมมุติยืนดูหรือก็หายไป

ไม่แต่ร่วมกันไปแล้วไงคือไปไปเรียกเขาออกมา

อย่างพี่หนุ่มถามจริงมีคนเคยตบกันแย่งพี่ไหมคะ ไม่มีมีแต่พี่เนี่ยโดน ตัดตัดภาพ คือไม่ได้เขา
ไม่มาแย่งพี่นะ แต่เขาตบเพื่อไล่กูออกไป รองเท้าตบเข้านี่ เออ อ๋อคือไม่ได้แย่งแต่เกี่ยงกัน สมัยก่อนสมัย เพราะพี่หนุ่มก็หล่ออย่างเงี้ยก็ต้องมีคน

มาลุมไม่ได้มาลุมแย่ง เขาแค่จะตัดทิ้ง เขาแค่จะตัดทิ้งเขาแค่จะขับรถชนให้ตายใช่ไหมเขาแค่จะแบบว่าเขาตักบาตรอยู่แล้วอีกคนนึงก็มาร่วมตักบาตรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ตกในรถตู้ไหม โอ้ยมาแล้วภาพวิ่งเลยนี่ภาพวิ่งเลยเนี่ย
นี่คือมันเปิดช่องโหวอะไรไม่ได้นะรายการนี้คือน่ากลัวมาก
หนุ่มไอ้คนที่น่ากลัวที่สุดคือนุ่ม
เข้าใจไหมคนอื่นเขาไม่ได้น่ากลัว
คือมันจะเผลอหรือมันอะไรไม่ได้หรืออะไร

คือเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องในอดีตคุณไม่ต้องเอามาพูด
อย่าพูดนะถ้าสมมุติต่อไปนี้ใครขุดเรื่องอดีตขึ้นมาพูด
ขออนุญาตกระโดดถีบปากกลางรายการฮะ
โหโคตรโหดเลย ลูกคุณสุชาติ จริง
เมื่อวานมีคนก็ส่งทวิตเตอร์มาบอกไงนะ
คิดว่าท่านท่านรองประธานสภามานั่งอยู่

นี่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่คนวิภาควิจารณ์กันเยอะพอสมควร
ในโลกออนไลน์หลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะ
หนุ่ยซาตานวันดาวโกมาซุมระนองขับ

ไม่รู้สคริปต์เขาเขียนมาแค่นี้เขาก็ไม่ได้ส่งรูปมาให้ฉันดูว่าหน้าเขาเป็นยังไงอะเนาะ
ผมถามแค่นี้ไม่ได้เลย ไม่ก็ฉันก็ไม่ได้รู้
ถ้าสมมุติแองจี้บอกคุณแม่ขาคนนี้คือหนุ่ยซาตานวันดาวโกมาซุมเรานองขับ
แล้วเธอหน้าเป็นอย่างนี้นะฉันก็จะรู้
หนูน้อยสองขวบเนี่ยโดนน้ำซุปหมูกระทะเนี่ยลาดเข้าเต็มเลยโอ้โหลูกเอ้ย
ขวบคุณนะฮะโดยระบุว่าเหตุเกิดกับหลานวัยสองขวบครึ่งที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง
สาเหตุที่เกิดคือเด็กทางร้านเนี่ยนำกระทะมาวางบนเตาพอนึกออกไหมเวลาคุณ
แล้วเสร็จแล้วมันไม่เรียบถูกต้องมันไม่เรียบเนี่ยจึงทำให้กระทะเนี่ยเอียง
จนทำให้ซุปเนี่ยลงลงมาลวกเด็กมาลวกเด็กน่ะแล้วเด็กสองขวบ
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าโดยผู้โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเหตุเกิดเนี่ยกับหลานวัยสองขวบครึ่ง
เมื่อค่ำวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาอย่างที่บอกสาเหตุที่เกิดขึ้นคุณดูนะฮะ
เด็กสาหัสพอสมควรครับสาเหตุที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยคือเด็กทางร้าน
นำกระทะมาวางบนเตาเป็นเรื่องปกติของหมูกระทะอยู่แล้ว
แต่ปรากฏกระทะมันวางไม่เรียบไงมันวางไม่ตรง ไม่เสมอ ไม่เสมอ
มันกระทะมันก็เลยเอียงถูกต้องไหมฮะ น้ำซุปเนี่ยมันก็เลยลงมาลวกเด็กตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละ อ่าฮะ โอ้น่าสงสาร
ทางเราแจ้งให้ทางร้านออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางร้านเขาก็รับผิดชอบฮะเขารับผิดชอบมาห้าพันบาท
บาทกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าเออให้มันจบเรื่องจบราวกันไปนะ
ทางร้านบอกแบบนี้ นะให้มันจบเรื่องจบราวที่เกิดขึ้นไว้เพียงเท่านี้นะ
แต่ถ้าไม่จบก็ให้ไปแจ้งความเลยทางคุณอาจจะไม่ได้สักบาท
โอ้ ตาย ทำไม ไปพูดแบบนี้อะ อันนี้แหละเขา ว่าอย่างนั้น นะ นะ เหรอ พ่อ แม่เป็นผมผมไม่จบนะ
แล้วก็บอกว่ามันก็มีแฮชแท็กต่อว่านี่คือคำพูดของเจ้าของร้าน
อันนี้เขาพูดอย่างนี้นะครับปรากฏว่าเขาก็เลยมีคำถามที่คนถามว่า
เฮ้ยลองถามกลับไปซิว่าถ้าเป็นลูกเป็นหลานของคุณเนี่ยคุณจะทำยังไง
แล้วก็บอกว่าเอาง่ายเลยถ้าสมมุติถามออกไปว่าถ้าเป็นลูกเป็นหลานของคุณเนี่ย
คุณจะทำยังไง หยุดแค่นี้หรือไปต่อ รู้สึกยังไง
ก็ต้องถามกันไป แล้วหลานเจ็บขนาดนี้คุ้มไหมกับเงิน ห้าพัน บาท เขาตอบไหมล่ะ ก็นั่นไง
แล้วก็มีวงเล็บอีกค่าห้องคืนพันกว่าต้องอยู่ห้องพิเศษ
คือหมายถึงห้องที่เขาไปอยู่เนี่ยเด็กก็ต้องไปอยู่ห้องพิเศษ
เพราะอะไรทำไมต้องไปอยู่ห้องพิเศษไม่สามารถอยู่ห้องรวมได้
เพราะว่ามันมีโอกาสติดเชื้อหนึ่งเด็กเพิ่งสองขวบครึ่ง

มีคำพูดตอนเจรจาทิ้งท้ายให้ผมไว้คิดเล่นด้วยครับ
ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะต้องออกรอบตีก๊อฟกับผู้ว่าเป็นประจำ

เนี่ยไหนครับ ที่ไหนที่จังหวัดอะไรนะ ที่อะไรนะที่เนี่ยที่ไหนนะ นะฮะ อะไรนะ
ที่เขาไม่รู้เขาบอกว่าเนี่ยโกมาซุมระนองคลับอะ
ก็คืออันนี้แหละทัวร์มันถึงเริ่มจะลง ถ้าสมมุติไม่มี ถูกต้องไง
แฮชแท็กอันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะต้องออกรอบตีก๊อฟกับผู้ว่าเป็นประจำ
เจอต่อเลยเรามีแฮชแท็กอีกฝากแชร์ให้ถึงนะฮะตอดวัยครับถ้าเอ็นดูน้อง
เขาก็ว่าอย่างงั้นครับนะฮะปรากฏว่าคำพูดเจรจากันเนี่ย
ไอ้คำทิ้งท้ายที่บอกให้คิดเล่นเล่นเนี่ยแหละผมไม่ค่อยมีเวลาต้องออก
รอบตีก๊อฟกับผู้ว่าเป็นประจำเจอตอเลยเราเนี่ยแล้วก็เขาบอกว่า
ฝากใจให้ถึงต่อด้วยนะครับถ้าเอ็นดูน้องส่วนอาการของหลานตอนนี้
ตอนกลางคืนเนี่ยเด็กสองขวบครึ่งเจ็บแผลมาก

เขาก็เลยบอกว่ามันก็เลยเป็นสิ่งที่คนพูดถึงกันในโลกออนไลน์พอสมควรว่าเฮ้ย
ถ้าสมมุติออกรอบตีก๊อฟแสดงว่าต้องมีเงินถูกต้องไหม

แค่เครื่องแค่ อุปกรณ์ตีกอล์ฟนี่ก็แพอุปกรณ์

เราจะมองกลับมาร้านหมูกระทะบางคนเขาก็ไม่ได้รวยกันทุกคนถูกต้องไหม

แต่ถ้าสมมุติคุณมีไม่ค่อยว่าง

ร้านหมูกระทะจ่ายเงินห้าพันเศรษฐกิจไม่คนพอเข้าใจ

แต่ปรากฏว่าไอ้ที่ทัวร์ลงเนี่ยไม่ค่อยว่าง

แล้วตีก๊อฟกับผู้ว่าเนี่ยทัวร์มันเลยพร้อมลง

ล่าสุดปรากฏไม่ใช่ระยองฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ระยอง

แต่อันนี้ที่เพจของเขาชื่อระนอง

ตรงนี้เหตุทั้งหมดเกิดที่ระยองใช่ไหม

ล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนสพเมืองระยองเนี่ย

ได้คุยตกลงกันแล้วโดยจะจ่ายห้าพันบาท

แต่ผ่านไปหนึ่งคืนเขากลับมาบอกว่าไม่เอาแล้ว
ส่วนเรื่องที่บอกว่าตนน่ะไปอวดอ้างว่าไปตีก๊อฟกับผู้ว่า
เขาก็เจ้าของร้านบอกเฮ้ยเขายืนยันเลยนะ
ว่าเขาไม่เคยพูดตนบอกแค่ว่าไปตีก๊อฟกับนาย
อืม แล้วนายเป็นใคร

ต่อมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ไก่เกลี่ยกันไปไก่เกลี่ยกันมา

โดยเจ้าของร้านหมูกระทะก็ยินยอมที่จะชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนเป็นเงิน สี่หมื่น บาท

แล้วก็ต่างฝ่ายต่างขอโทษซึ่งกันและกัน
อาจเข้าใจผิดทำให้การสื่อสารเนี่ยคลาดเคลื่อนไป

จริงก็ต้องดูแลจนน้องเขาหายนะ
ใช่ด้วยตามมารยาทแล้วอะใช่ก็เดี๋ยวคือผมจะบอกให้นะ

จริงแล้วต้องดูตามอาการของน้องด้วย
มือ ไม้ น้องเนี่ย จะเป็นยังไงต่อ ไป เพราะมันติด เชื้ออืมฮะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยโตมาอาจจะต้องใช้มืออาจจะต้องแบบ
ผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์หรือไม่ได้รู้ว่าอาการเป็นไง

ค่ารักษาพยาบาลต่อไปถูกไหมฮะ
ค่าที่แบบว่าน้องจะต้องทำอะไรเรียนหนังสือ
ผ่าตัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ลองคิดดูเยอะ เพราะว่าบริเวณที่โดนลวกนี่คือด้านหน้าหมด มีเยอะแยะมากมาย อยากจะให้แบบลอง เออ แต่ในเมื่อไปตกลงที่หน้าต่อหน้าตำรวจแล้วไปเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเออก็ก็อันนั้นก็อีกมุมหนึ่ง นะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ครับผม
คือผมว่ามันต้องดูอีกยาวว่าเด็กอาการเป็นยังไง
แต่ถ้าเด็กอาการโอเคแบบนี้ก็แล้วไป
ก็โอเคจบกันไปนะครับก็คือดูแลเข้ามาปกตินั่นแหละ

ล่าสุดนะครับผมนะฮะคุณมดดำฮะ
ข่าวด่วนล่าสุดนะฮะ ฮะ เป็นข่าวเศร้า ของวงการบันเทิงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย

เอ่อข่าวด่วนนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
ในวัย หกสิบเอ็ด ปี เมื่อบ่ายวันนี้นะฮะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ

โอ้ประกาศยังเป็นอะไรอะ ก่อนเข้ารายการ

คือพี่อ้อยกาญจนาเสียชีวิตแล้วนะฮะ

ทางด้านน้องเพลงกวิตาลูกสาวของพี่อ้อยและครอบครัว

โดยจะแจ้งรายละเอียดพิธีการลดน้ำศพ

เราจำกันได้ว่าเขาก็เล่นละครมาตลอด
เราจะเห็นพี่อ้อยเนี่ยเล่นละครมาตลอดเลยจริง

เคยมีผลงานละครแล้วก็ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อ
อาทิเช่นอีสาด้วยรักและผูกพันกับพี่เบิร์ตนะฮะ

ยุทธการปราบเมียน้อยด้วยเนื้อนาบุญ
เจ้าสาวของอานนท์สามีตรีตานะฮะ

โดยผลงานละครเรื่องล่าสุดเนี่ย
ก็คือได้ไปร่วมงานกับทางช่องวันนะฮะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเมื่อปีที่แล้วเอง
แล้วพี่อ้อยเล่นหนี้เสน่หาของทางช่องวัน
ก็ยังโอเคอยู่เนาะก็ยังเล่นละครเนอะ

ปกติพี่อ้อยจะเป็นเป็นดาราอีกคนนึงที่

ก็ขอแสดงความเสียใจกับ

นะฮะ อันนี้คือด่วน นะฮะ

พี่จำไม่ได้ตอนนั้นผมพี่จำได้ว่ามี

แล้วก็ผมอะเป็นเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปผมไปขอเดี๋ยวตอนพักผมขอไปค้นนิดนึง

เหรอไม่มีใครรู้อะไรเลยนะ
แต่หลังไม่เห็นพี่อ้อยนานมาก
เมื่อปีที่แล้วอะ ปกติเล่นละครเรื่องสุดท้ายของช่องวัน
แต่ว่าตอนนั้นแกเล่นละครคู่กับพี่เบิร์ต

ครับผมนะฮะก็เป็นนางเอกในดวงใจ
ของใครหลายคนนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดง

เหมือนจะพี่เอจะเอามาปั้นอยู่ช่วงนึงนะ

วยมาก ครับผมก็เป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกหนึ่งข่าวในวันนี้มาแบบด่วนสุดๆเลยนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่อ้อยด้วยนะครับ โรคหัวใจ
อ๋อเหรอเสียเมื่อเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมา สี่โมงเย็น
ใช่ไหมอ่าเนี่ย กำหนดรดน้ำศพที่วัดมกุฎ
วันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกา อือฮึ นี่ครับ ครับ นะฮะ โอเค อ่า
เหรอนะครับไปอีกหนึ่งข่าวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ใช่ครับผมเราจำผอก๊อฟกันได้ใช่ไหมฮะอ่าใช่ครับผอก๊อฟเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งข่าวที่คนติดตามกันเหมือนประหนึ่งคดีฆาตกรรม
สืบสวนสอบสวนเลยล่ะตอนนั้นพอก๊อฟเนี่ยณวันนี้ข่าวพอก๊อฟ
เงียบไปสักช่วงหนึ่งวันนี้สารตัดสินออกมาแล้วฮะ ใช่ครับผม
สารตัดสินประหารชีวิตนะครับพอก๊อฟนะครับชิงทองลบบุรี
ฆ่าสามศพเนื่องจากไม่มีเหตุให้ลดโทษนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้ครับ
เวลาวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับ
นัดอ่านคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการนะอาญาเนี่ย
หกนะครับเป็นโจทก์ฟ้องนายประสิทธิชัยหรือว่าก๊อฟนะครับผม
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี
จำเลยในฐานความผิดนะครับผมฆ่าผู้อื่นนะพยายามฆ่าผู้อื่น
ทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ
ล่าสุดครับสารอาญาพิพากษาประหารชีวิตนายประสิทธิชัยนะครับ
จากพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานและหลักฐานของพนักงานสอบสวนเนี่ย
รวมถึงพยานในที่เกิดเหตุสอดคล้องตรงกันนะครับมีความชัดเจนทำให้เชื่อได้ว่าจำเลยเป็นผู้ก่อเหตุในคดีนะครับ
ข้ออ้างที่จำเลยให้การต่อสารว่าเป็นความคิดชั่ววูบเพราะมีปัญหาหนี้สินมีปัญหาหนี้สินจำนวนมาก
รับฟังไม่ขึ้นครับเนื่องจากมีการเตรียมแล้วก็มีอาวุธเนี่ยปืนพร้อมที่เก็บเสียง
แสดงให้ถึงการตระเตรียมที่จะกระทำความผิดนั่นเองฮะสำหรับกรณีวิถีกระสุนที่
ทำให้เด็กชายเสียชีวิตเนี่ยจำเลยอ้างว่าไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจ
แต่เมื่อพิจารณาจากหลักฐานแล้วนะครับเห็นว่าเมื่อจำเลยนำปืนเก็บเสียงไปไปยิงที่
นายธีรชัดผู้เสียหายที่หนึ่งที่อ่าที่หนึ่งนะที่หนึ่งเป็นรปภห้างโรบินสันเนี่ย
แล้วก็กระสุนทะลุไปโดนเด็กชายพานุวิทย์นะครับจนเสียชีวิต
สารถือว่าเจตนากระทำความผิดต่อเด็กด้วยส่วนจำเลยอ่าส่วนที่จำเลยเนี่ย
ขอให้ลงโทษสถานดับเบานะครับเพราะว่าภายหลังก่อเหตุเนี่ยเกิดความสำนึกเสียใจ
ให้จับกลุ่มประกอบกับคุณงามความดีที่ทำมาก่อนนั้น
สารเห็นว่าจำเลยไม่ได้มามอบตัวครับและการให้การมีประโยชน์ต่อสาร
ต่อการแสวงหาหลักฐานหรือว่าการสอบสวนเนื่องจากพยานหลักฐานของโจทย์
ก็สามารถนำสืบจนทราบได้นะครับและคำให้การเนี่ยไม่มี
การให้ประโยชน์ความรู้กับสาร
จึงไม่มีเหตุให้พิจารณาบรรเทาโทษนั่นเองครับ

เป็นภัยร้ายแรงคุกคามต่อสังคม
ไม่มีเหตุให้บรรเทาโทษตามกฎหมาย
คำขอของจำเลยจึงฟังไม่ขึ้นนะครับ
เมื่อพิจารณาโทษทั้งหมดจำเลยมีความผิดตามฟ้องหลายกรรมต่างกันนะครับ
พากษาให้ลงโทษทุกกรรมนะครับผม
นะฮะรวมทั้งทุกกระทงประหารชีวิตแล้วก็ปรับเงิน หนึ่งพัน บาท
ชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้เสียหายทุกคนนะครับ
รวมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ
อย่างไรก็ตามครับระหว่างที่สารอ่านคำพิพากษาญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย

ขณะที่ญาติของนายประสิทธิชัยเนี่ยก็นั่งร้องไห้เมื่อสารให้ลงโทษประหารชีวิตนะครับ
ส่วนนายประสิทธิชัยมีสีหน้าหม่นหมองครับและหันไปมองญาติที่ร้องไห้อยู่บ่อยครั้ง
ด้านนายอนุชาครับและนางสาววิไลวันนะครับพ่อแม่ของน้องไตตันเนี่ย
ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เปิดเผยว่ารู้สึกพอใจที่นายประสิทธิชัย
ถูกสารพิพากษาให้ได้รับโทษสูงสุดนะครับถือว่าคืนความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
และเชื่อว่าทางครอบครัวของพอก๊อฟเนี่ยต้องทำเรื่องยื่นอุทธรณ์นะครับ
ส่วนตนก็จะสู้คดีให้ถึงที่สุดนะฮะซึ่งที่ผ่านมาก็ยังคงคิดถึงลูกชายทุกวัน
และไม่สามารถทำใจได้เข้าไปใช้บริการห้างที่เกิดเหตุได้อีกฮะ
งงอันนี้งงงพี่อ้อยงงจริงอะเราขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะฮะ
ถ้าสมมุติเราจำเรื่องของผอก๊อฟได้เนี่ยครับผมผอก๊อฟเนี่ย
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เก้ามกราคมนะฮะ
มกราคมสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยจำเลยเนี่ยที่เอาอาวุธปืนออโตเมติก นะ อ่าฮะ
เก้ามมเนี่ยพร้อมเก็บเสียงเนี่ยไปยิงภายในห้างสรรพสินค้า
สาขาลบบุรีเราไม่ต้องบอกชื่อห้างแล้วกันนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าก็ได้ยิงพนักงานรักษาความปลอดภัยรอปภของห้าง
รวมไปถึงอย่างที่บอกน้องไตตันแล้วก็นางสาวธิดารัฐพนักงานขายทอง
อโรร่าเนี่ยถึงแก่ความตายปรากฏจำเลยเนี่ย
ได้ยิงบุคคลอื่นสี่คนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยผม
ทองคำที่ตอนนั้นผอก๊อฟชิงไปเนี่ยนะฮะ
น้ำหนักเส้นละหนึ่งบาทเนี่ยจำนวนยี่สิบสองเส้นยี่สิบสองเส้นนะครับ
แล้วก็สองสลึงอีกสิบเอ็ดเส้นรวมแล้วเขาเอาไปสามสิบสามเส้น
เป็นเงินทั้งหมด หกแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทของออโรราดีไซน์เนี่ยครับผม
ผู้เสียหายเนี่ยเรียกได้ว่าเฮ้ยแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์
หลบหนีออกไปซึ่งตอนนั้นเป็นคดีที่คนติดตามกันอย่างเยอะมาก

ต่อมาพนักงานสืบสวนเนี่ยก็จับตุมจับกลุ่มฮะจับกลุ่มตัวจำเลย

แล้วก็เขาก็ให้รับการสารภาพตลอดทุกข้อเก่าหาพอสมควร
ตอนนั้นคนทั้งประเทศบอกโอ้โหจิตใจมันทำด้วยอะไร

ไม่ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเขาไป ปล้นร้านทองอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว
ตอนเข้าไปเนี่ยเขาก็ไปยิงรบพอคนหนึ่งนะครับ

เขาก็เลยยิงซ้ำปรากฏว่าก็พลาด
ไปโดนเอาพื้นนะฮะที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้แหละ
แล้วมันก็ฉลับไปโดนน้องไตตัน ไตตัน
น้องก็เสียชีวิตนะฮะหลังจากนั้นเขาก็เดินแล้วก็โดดขึ้นไปบนตู้นะครับ
แล้วก็มีการก่อเหตุนะฮะยิงคนที่กำลังยืนซื้อทองอยู่ด้วย
ได้รับบาดเจ็บไป แล้วก็พนักงานขายที่ขายอยู่เนี่ยก็ไปยิง แล้วพนักงานขายด้วย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าเหมือนกับยิงไปแล้วนัดหนึ่ง
แล้วเขาอ้างว่ามีการยิงที่มีการยิงซ้ำเนี่ยเป็นเพราะว่าถุงมือของเขาเนี่ย มันใหญ่ ไปเกี่ยว
แล้วก็ไปติดอยู่ในกงไกลปืนนะฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นตำรวจเองก็ได้มีการไปพิสูจน์กันว่ามันไม่ใช่นะ
เพราะว่าถุงมือที่ใส่อยู่เนี่ยมันมันเข้าออกได้จากโกงไกลปืนเพราะฉะนั้นไม่ใช่เหตุนะครับ
ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะที่เขาก่อเหตุเรียบร้อยแล้วเนี่ยตำรวจก็มีการไปเช็คจากกล้องวงจรปิดนะครับ
กระทั่งไปเจอเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเขาเองเนี่ยนะฮะ
ที่เอามาจากบ้านพ่อตาเนี่ยที่ขี่ไปก่อเหตุเนี่ยปรากฏตำรวจเก่งมากนะ
คือตรวจสอบจนรู้กระทั่งว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้มันมีสติ๊กเกอร์หรือว่ามีจุดตำหนิที่มันแตกต่างจากรถคนอื่นเขา

ล็อกตัว มีการนำไปเอ่อ ครับ
ตำรวจก็ไปดำน้ำหากันปรากฏว่าก็ไม่เจอ ไม่เจอ

เอาไปซ่อนอยู่ที่ใต้หลังคาซึ่งเป็นโครงเหล็กนะฮะ

แน่นอนว่าวันนี้ถึงแม้ว่าจะให้การเนี่ยก็
ด้วยการกระทำต่างนานาเนี่ยคือ
คือเขาเรียกว่าจำนวนต่อหลักฐานจึงจำเป็นที่จะต้องสารภาพ
เพราะฉะนั้นศาลก็เลยลงประหารชีวิต

ก็เรียกว่าเดี๋ยวเขายังต้องไปอุทธรณ์ต่อ
มีคุณไทยการไทยศรีแจ้งในแฟนเพจบอกว่า
ดิฉันได้ไปเจอคุณอ้อยที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ

เหนื่อยและผอมจำแทบไม่ได้
แต่บังเอิญได้ยินเสียงเลยรู้เลยว่าเป็นคุณอ้อย

เห็นแกยื่นบัตรที่ยื่นบัตรโรงพยาบาล

แต่ว่าเพิ่งเข้าไปรับการรักษาวันที่ยี่สิบเอ็ด
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด

เป็นกำลังใจให้ครอบครัวกับทางพี่อ้อยด้วยนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าคนถ่ายรูปติดเงาไอ้ไข่
นี่ นะฮะเป็นไงช่วงหน้าครับ
ต้องยอมรับตอนนี้ไอ้ไข่ไปทั่วประเทศแล้ว

พี่ไปล่าสุดติดมาห้ากิโลก่อนเข้าวัดนะ

ล่าสุดนะฮะกลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงบ่อยกันเหลือเกิน
หลังมีคนนำภาพถ่ายมาโพสต์เนี่ย

แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปเกิดขึ้นที่วัดไอ้ไข่นะฮะ

ไปที่ออกไปสุพรรณก็มี

นี่ที่ไหน ฮะ มีหมดตอนนี้ ไปทุกที่เลย
แล้วทำไมไข่แยกร่างได้เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ?
ก็เหมือนกับเขาศรัทธาเขาก็จะเหมือนกับ
มีตามการปั้นรูปแล้วก็เหมือนกับ

เพราะว่ามีบางวัดเนี่ยมีคนไปขอเลขแล้วได้ก็มี

ตอนนี้วัดเจดีคือทุกที่ก็กลายเป็นแบบว่ามีไข่

บางคนก็บอกว่านี่แหละคุณไปดู
เรื่องของเรื่องมีคนนำภาพนะฮะ
ถ่ายมาโพสต์เนี่ยลักษณะคล้ายกับเงา

ไหนว่าใคร ไหนวะ ไหน นี่ไง นี่ไง

เหมือนเสากระโดงอะไรหรือเปล่า

ยืนอยู่อะยืนแล้วก็ มือเหรอ ยืนอยู่ใช่ ไม่ใช่แล้วไข่จริงๆคงไม่
ใช่อย่างนี้หรอกมั้ย แต่เราเห็นด้านข้างนะในความรู้สึกผมนะ

อันนี้เกิดขึ้นที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองครับ
ก่อนอันนั้นคืออะไรเนี่ยที่เขาถ่ายตรงนี้เขาถ่ายอะไรอะ ที่นอน โกรธเจดี

ไม่ด่าแล้วนี่อยากจะจัดรายการแบบผู้ดีน่ะนะสรุปใครไปก่อนน่ะก็อย่าเพิ่งรีบไปเกิดรีบไปใช้กรรม เข้าใจไหม ชอบ
รอเอาไว้ เขาบอกเขาจากมดดำเขาชอบมีความสุขมีความสุขมาก นะ
เอาง่ายเหรอใช่เหรอไข่จริงจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ด้านข้างมดเมื่อกี้ เอางี้ลองไปฟังคนที่เขาเป็นคนถ่ายรูปด้วยกัน
ซึ่งเป็นผู้ถ่ายภาพดังกล่าวเปิดเผยว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
หลังมีการแห่รูปหล่อไอ้ไข่เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอพรเนี่ย
ตนพร้อมแฟนนุ่มเนี่ยได้เดินทางไปที่วัดสนามชัย

ระหว่างนั้นก็ได้ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายภาพภายในวัดไปเรื่อย
พอกลับมาถึงบ้านก็นำรูปมาดู

ปรากฏเงาสีขาวลักษณะคล้ายคนยืนอยู่

ขยายดูเฮ้ยเขาบอกอย่างนี้เมื่อขยายดู

หลังจากนั้นจึงนำภาพนี้ไปโพสต์บนโซเชียล
ทำให้หลายคนเนี่ยต่างออกมาบอกว่าเป็นวิญญาณไอ้ไข่อย่างแน่นอน
ซึ่งตนก็ยังไม่แน่ใจแล้วแต่คนมอง

ก็เดินทางมาขอเลขเด็ดกันอย่างเต็มเหนียวเลย

อยากได้รูปหล่อไอ้ไข่มาไว้ที่วัด
ไกลพอดีโยมพี่ชายอยู่ที่นครศรีธรรมราช ก็ได้ไปขอผงทูบกระถางทูบอะ
ผงผงกระถางทูบ ที่ชาวบ้านเข้ามาบูชากันเนี่ยแล้วก็นำ นำมาให้ช่างที่จังหวัดสุพรรณ
รูปไอ้ไข่เนี่ยแล้วก็นำผงทูบแล้วก็อะไรใส่เข้าไปในตัวไอ้ไข่เอง
ก็ได้มวลสารแล้วถูกฮะก่อนที่จะนำให้คนบูชาที่บริเวณวัดสนามชัยเนี่ย
ซึ่งได้ทำการแห่ไปรอบตลาดอ่างทอง หลังจากนั้นก็มีคนถ่ายภาพเจดีครับ
ด้านหลังเนี่ยมีตั้งแบบว่าสารพัดเป็นสีขาวคล้ายกับไอ้ไข่ชาวบ้าน
โอ้สงสัยนี่แหละวิญญาณไอ้ไข่มาแล้วนะที่มาช่วยกันสร้างวัด
ก็คือเอาง่ายที่เอาไข่มาเนี่ยเพราะอยากจะเอาไอ้ไข่เนี่ย
มาช่วยสร้างวัดสร้างวามาสร้างวัดที่กำลังซุดโทรม
จึงเดินทางมากราบไหว้กันเป็นจำนวนมาก ขนาดเดียวกันคำถามที่คนถามกันเยอะเหลือเกินฮะ ครับ
ว่านักเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ควรจะพลาดเลขประทัด เลขประทัด ไหน มา
ที่ชาวบ้านจุดแก้บนเนี่ยแล้วก็นำมาแขวนไว้ที่รูปปั้นไอ้ไข่เนี่ย
หกเก้าแปดกับหกแปดอืมหกคล้ายเลขเลขของคล้ายกับพี่สุนารี
พี่สุนารีไปไหว้ไอ้ไข่มา ก็ได้เลขนี้มา หกเก้าแปดเก้าแปดเก้าเก้าอะไร เงี้ยเนาะ อืมแต่ เลขประทัดเป็นแนวนี้นะคุณแม่ ครับใช่ วนเลขนี้เยอะมากเลยแปดหกเก้าสามเลขเนี้ย รวมถึงธูปที่จุดบริเวณด้านหน้าเออไปเสี่ยงโชค ใกล้ๆหวยออกอีแจ็คไม่ต้องโทรมาแล้วนะพี่ แจ็คชวนจะ ซื้อหวยตลอดเลยดู ฉันเสียเสีย ครับ อืมอีกแล้วเหรอ นั่นไง คือผมซื้อทีละหมื่นกว่าบาทฮะไม่แต่ก็บอกว่าเป็น นี่นะคะคือว่าไม่ได้สนับสนุน แต่ว่ามันเป็นเล อ่า
ที่ชาวบ้านเขาเนี่ยไปเจอหรือไปอยู่กับประทัด แล้วเขาคือเดี๋ยวนี้เขาก็ชอบแชร์กันว่าเอาไปไปไหว้ไข่ได้เลขอะไรอย่างเงี้ย เลขประทัดอะที่เราไปจุดครั้งนั้นมันก็จะมีเลขติดอยู่ไง โอ เคอ่าฮะอ่าก็เลขประมาณเนี้ยเนาะ เก้าเก้าแปดหก เก้าแปดอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เอามาเล่า สู่ฟัง ครับ นะฮะ ค่ะ อ่าฮะ เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเออเดี๋ยว
ก่อนไปอีกเรื่องหนึ่งพอดีคนนี้เขาส่งมาอีกแล้ว ขออนุญาตนี่เขาบอกเลยบอกว่าเมื่อวานนี้ก็บอกว่าให้บอกแฟนเขาหน่อยว่าเขาอยู่ที่ รออยู่ที่ดอนเมือง อันนี้ก็ส่งมาแล้ว เอ่อคุณหมาตีหมีคอมโพส ขอบพระคุณพี่หนุ่มครับ วันนี้ไม่ต้องไปรับแฟนที่อ่าหน้าวัดดอนเมืองแล้ว อะไรฮะ ดอนเมืองอ่าเป็นไงวันนี้ ฮะ อ่าฮะ

ผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็จะเปิดใจหลัง
ประชุมด้วยนี่ อย่าไปอิจฉานะ ผู้รู้จริงผู้รู้จริง ก็จะมีคณะกรรมการคือเอาง่าย
ประเทศไทยกำลังศึกษาอยู่ว่าเราจะเปิดคาซิโนกันไหม

เพราะฉะนั้นเขาบอกจากกรณีที่คณะทำงานแก้ปัญหาศึกษาการพนัน
แล้วก็บ่อนการพนันออนไลน์เนี่ยกับคณะกรรมการเนี่ย
อย่างที่บอกว่าตอนนี้แม้ไม่เปิดคาซิโนอะ

เขาก็บอกว่ามีการเชิญนะฮะเอ่อ
การเชิญเสียโป้เนี่ยมาให้ข้อมูลแล้วก็ปรึกษา
ซึ่งเสียโป้เนี่ยไม่รู้ไม่เห็นมีภาพก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองที่เข้าไปในสภา
วันนี้เสียโป้เข้าไปในสภาไปให้ข้อมูลคณะทำงานว่า
สนับสนุนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพนันคืออะไรอะ

มนตรีว่าการกระทรวงการพนันว่ะ

รัฐบาลเชิญพี่มาแก้ปัญหาการพนันออนไลน์
หาเงินเข้าประเทศว่าควรแก้ยังไง

ไปเรื่องนี้ดีกว่าหลวงพี่รูปหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ฝันเห็นพญานาคปรากฏว่าหลังจากนั้นไปขุด
เจอหายพระเก่าเหมือนกับพระซุ้มกอนะฮะ
ท่านว่าไว้แบบนี้คือทางผู้สื่อข่าวรายงานให้ฟัง
คุณผู้ชมครับบอกว่ามีการเจอพระเก่าเนี่ยจำนวนมากนะฮะนี่
ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดเขาพระนะฮะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ครับ
คือท่านก็อ้างนะครับบอกว่าท่านฝันเห็นพญานาคมาบอก
บอกว่าให้เดินไปที่ฐานเจดีเก่าแล้วเดี๋ยวพระเนี่ย
จะเจอกรุพระเก่านะแล้วก็ให้ขุดขึ้นมา
หลังจากนั้นท่านบอกท่านสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ในช่วงสายนะครับวันเดียวกันเลยหลังจากตื่นมาแล้วเนี่ย
ท่านก็เดินไปที่บริเวณฐานเจดีเก่าภายในวัด
ซึ่งเป็นเจดีเก่าศิราแรงนะฮะซึ่งอยู่คู่กับวัดแห่งนี้เนี่ย
มาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณ ขณะเดินรอบๆเจดีย์นี้ปรากฏว่าท่านบอกงี้ครับ
บอกว่าท่านได้ยินเสียงคนกระซิบขุดตรงนี้ขุดตรงนี้พระอยู่ตรงนี้
นี่บอกแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยท่านบอกเหมือนกับเสียงแววเนี่ย
ไม่รู้เป็นเสียงใครฮะก็เลยไปเรียกพระลูกวัดเนี่ยบอกว่า
มาช่วยกันขุดหน่อยผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมงปรากฏว่าไปพบหายดินนะฮะ
เป็นหายดินเผาทรงแจกันสูงประมาณสักสามสิบเซน
พอดูในไข่นี่พังงะเลยฮะก็เป็นพระแบบเนี้ยเหมือนกับพระซุ้มกอ
ซึ่งพระซุ้มกอเป็นพระเครื่องดังของกำแพงเพชรนะฮะไปเจอเยอะมากเลย
จากนั้นนะฮะนำขึ้นมาไว้ที่กุฏิสงฆ์แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ให้กับทางญาติโยมฟังที่มาทำบุญเนี่ยนะฮะก็หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กัน ครับ
บอกว่าแหมพญานาคเนี่ยน่าจะมาบอกท่าน อืม คือเรียกว่าเป็นมงคล
เนี่ย แล้วเขาจะเช็คยังไงว่าเป็นพระเก่าพระใหม่เขาเช็คได้
สภาพแล้วน่าจะใช่นะมด แต่ผมดูแล้วก็ไม่ได้เก่ามาก
ก็ไม่ได้เก่ามากหรอก อืม แต่เป็นซุ้มกอจริงเหรอ
ก็เป็นทรงซุ้มกอเหมือนกับซุ้มกอแต่ว่าไม่รู้ไม่ได้เก่ามาก
เขาเช็คได้ใช่ไหมอันไหนเก่ายังไง เช็คได้เช็คจากเนื้อได้
ดูอยู่ไม่ไม่ไม่ก็เหมือนเหมือนกันหมดอะแหละ
น่าจะเป็นทำทำพร้อมกันนั่นแหละ ซุ้มกอคืออะไร
ก็พระซุ้มกอเป็นพระ อยู่ในเบญจภาคีใช่ไหม

จะมีสมเด็จวัดละคังมีซุ้มกอมีผงสุพรรณมีพระนางพญา
มีพระรอดลำพูนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเขาก็มีครบเลย

ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มีแค่องค์นี้ไงซุ้มกอนี่ไง ครับผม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

ต้องให้เซียนพระไปดูอะซุ้มกอชุดหนึ่งเท่าไหร่
เขาบอกชุดหนึ่งเป็นล้านล้านใช่ไหม องค์เดียว
องค์ละเท่าไหร่ องค์หนึ่งก็โอ้โหหลายล้าน

เป็นกรุไม่เป็นวัดเป็นกรุ เป็นกรุ อ๋อต้องของกำแพง

กำแพงเพชรก็อย่างกับพระรอดก็อยู่ที่ลำพูนครับวัดมหาวันไงคะ ครับ

นี่คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าครับใครคือน้องนางเอกที่แอบชอบพี่เขย
ตอนนี้โลกโซเชียลระอุมาก
ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับมีครับพี่

จับจับว่าโอเคแล้วน่าจะเป็นครอบครัวของมากกี้นั่นแหละ
มีข่าวแซ่บมาให้เผือกกันอีกแล้วจ้
ได้ออกมาแฉโดยระบุว่าเอาแล้วจ้า

มีใจให้กับพี่เขยตัวเองซึ่งสายตาที่ชีมองพี่เขยนั้น
แทบจะกลืนกินนะฮะแต่ตัวฝ่ายชายนั้นไม่ได้มีท่าทีอะไรนะ
เพราะบางทีอาจจะมองว่าเป็นน้องแล้วก็มีหลายคนชอบว่านางชอบดี
ขนาดเจอพี่เขยอีกด้วยนะส่วนด้านภรรยาจริงนะเหรอได้แต่มองตาปริบ
เอาจริงส่วนตัวมองว่าอย่าเกินหน้าเกินตาแฟนตัวจริงที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นพี่เขยนะคะ
ซึ่งปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ย
ถูกต้องนะฮะแล้วเขาไปเที่ยวกันบ่อยด้วย

บ้ามาริน่าเขามีแฟนแฟนมาริน่ารอ

นี่ไงที่เป็นทายาทไอ้ อสังหาหรือเอสเตท นี่ไง ใช่
เขาบอกว่าแฟนนางหล่อรวยด้วย
แล้วคนก็เลยมาบอกว่าเราว่าไม่ใช่หรอก

แล้วก็เขาก็ปกติแหละ
เพราะว่าเพจก็บอกอยู่แล้วว่าพี่เขยไม่ได้มีทีท่าอะไรด้วย
น้องสาวมากกี้เขามีแฟนหล่อมากนะคะ
รู้กันหรือยังแล้วก็รวยมากด้วย

แล้วก็มาริน่าเนี่ยนางมีแฟนแล้วนะ

คนก็เอาง่ายว่าเป็นคอมเมนต์ที่คนออกมา

ใช่เป็นแบบว่าผู้ชายที่แบบ

ใช่ก็เลี้ยงช่วยมากกี้เลี้ยงลูกเต็มที่

จริงอันนี้ไม่เชื่อเพราะว่าแฟนมาริน่ารอ
ยังไงชื่อคุณกล้าชวิน

ถ้วยใหญ่มากนะครับผม จะเปิดหนุ่มตีกับพี่บอย
เอาภาพลงหน่อยคุณแม่ระลึกถึงความหลัง แฟนหนุ่มแฟนหนุ่มแฟนหนุ่มคุณหมอ อ๋อบอยบอยตีตี
แฟนเก่าที่เป็นหมอ ไม่ตีไม่ตี ไม่ตี ครับผมนะฮะมาที่แต้วดีกว่าครับ
คอมเมนต์หวานไฮโซไนชาวเน็ตไม่มุมออนถล่มดราม่านั่นเอง
กลายเป็นวาระที่หลายคนจับตามองไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของความรักของน้องแต้วณฐพรกับไฮโซไนนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแต้วเนี่ยเพิ่งออกมาเปิดใจว่ากำลังเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักกับฝ่ายชายมากขึ้น
และอ่าแล้วแต้วเนี่ยดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะไลฟ์สไตล์ดูเปลี่ยนไปจากเดิมราวกับเป็นคนละคน
แต้วที่น่ารักคนเดิมหายไปพร้อมกับความรัก สิบสี่ ปีที่จบไปด้วยเหรอคะ
ออกตัวแรงระวังจะแหกโค้งเอาค่ะ จากคนเคยรักแต้วจนเกิดเป็นดราม่ากันแบบรัวๆนะฮะ
ก็ยังติดใจในความรักของเขากับแฟนเก่าเนาะ
ตรงนี้นะฮะก็เลยเป็นประเด็นในโลกโซเชียลอีกหนึ่งข่าวนั่นเองนะครับ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะลีน่าจัง จังใจ
เหน็บคุณจินตลานะครับเพราะว่าไปชวนลุงพลเนี่ยมามาร้องเพลงเต่างอยด้วย
ประมาณนี้นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ คืองี้ลีน่าจังนะฮะ ลีน่าจังไปทำอะไรกับเขาอีกล่ะ
เจ้าของเพจข่าวโหดได้ไลฟ์สดนะฮะพูดคุยกับแฟนเพจ
ซึ่งในช่วงหนึ่งระหว่างไลฟ์นะครับมีชาวเน็ตเขามาเมาส์เนี่ยบอกว่า
อยากเป็นเมียน้อยลุงพล ดาลีน่าจังก็ตอบกลับว่า อ้าว อุ้ย
ลุงพลชมพู่เหรอ ข่าวมันยังไม่อ่านเลย
เลื่อนเจอข่าวสะบัดไปเลยเกลียดมากจินตลา
และพวกคนไทยกับนักข่าวช่องทีวีต่างก็บ้าบอคอแตก
ว่าอย่างนั้นเนี่ยฮะ
อุ๊ยคลิปแรงอย่า อย่าเปิดคลิป

แต่เซ็นเซอร์ให้เราฟังนิดนึงได้ค่ะ

เกลียด เลย กูเกลียด เลย
กูว่าคนไทย ทั้ง จินตลากับไอ้พวกคนไทยกับนักข่าวช่องทีวีต่างๆ
บ้าบอคอคอแตก

ไม่ต้อง จะไปวานเกยตื้นทำไม

นางบอกถามกลางคืนเคยถามลีน่าจังจังจา

ลูกชายนางคลอดลูกลูกชายนางมีลูกนะ

ก็เขาไม่ให้ฉันไปฉันให้ฉันไปยังไงล่ะ

เหรอคุณก็โทรคุยเนอะ
ฉันชอบคุยกับนางบ้าๆบอๆ จริงเหรอโอ้

พักสักครู่ช่วงหน้ายายากับต้นโพ

ยายาก็ถ่ายภาพคู่กับต้นโพลงอินสตาแกรม

นี่ จะทำให้ต้นโพราคาแพงขึ้นมาอีกไหม
โพเต็มไปหมดต้นโพคงไม่แพงแล้วเหรอเธอ
นกมันชอบเอามาทิ้งไว้ในบ้านเราต้องมีแต่ต้องดึงออกอยู่แล้ว
มันคงไม่แพงแล้วล่ะต้นโพอะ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
ครบทรงชาติกลับมาเจอกันสวัสดีครับ สวัสดีครับ